เขามีการเผยแพร่แชร์คลิปนี้
เป็นภาพของผู้ชายใส่เสื้อสีแดง

แล้วก็ไปจับลูกเสือคนหนึ่งล็อกคอไว้
จากนั้นมีการทั้งตบหัวตบหน้า
แล้วก็มีอาวุธเหมือนเป็นไม้อยู่
ยื้อยุดฉุดกระชากกับเด็กอยู่นะครับไปดูคลิปนี้กัน

ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกมานะฮะ
แล้วก็มีการเขียนข้อความประมาณว่า

ทำร้ายเด็กอายุ สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งแหมคือสิเก่งคักแท้
ก็คือเก่งจังนะเนี่ยเป็นแนวทางในการประชดนะครับ
คือเรื่องนี้มีความเป็นไปมานะฮะ

ว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ
ก็คลิปนี้เป็นคลิปชายเสื้อแดงบีบคอ
ตบเข้าที่ศีรษะและใบหน้าของเด็กชาย

ขณะอยู่ในห้องเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ในเขตตำบลแชร์แลอำเภอกุมภาวะปีนะครับ

ทางด้านบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุดรธานี
เขาก็ตรวจสอบเรื่องราวจากคลิป
และลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
โดยทางด้านบ้านพักเด็กและครอบครัวของอุดรเขา

เหตุการณ์เกิดจากเด็กชายได้ขโมยเงินของครูไป สองพัน บาท

เนื่องจากทางบ้านมีฐานะยากจน
แต่เมื่อตาและยายสอบถามเด็กจนรู้
ว่าหลานขโมยเงินมาจากครู
ก็รีบให้หลานเอาเงินไปคืนครู

แต่ภายหลังลูกชายของครู

เป็นลูกครูที่ถูกขโมยเงินไป

และทำร้ายร่างกายเด็กชายตามคลิปนี่แหละครับ

นายนิติพัฒน์ลีลาเลิศแล้ว

อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี

เอาเงินไปคืนครูและทำพิธีขอขมาแล้ว

แต่ว่าวันก่อนลูกชายของครู

จนมีการแชร์ออกไปในโลกโซเชียลนะครับ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีผู้ว่าวัฒนาพุทธิชาติรู้เรื่องนี้แล้วนะ ก็มีการสั่งการมายังนายอำเภอเนี่ยแหละฮะให้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าว ซึ่งก็ทราบ ค่ะ
เป็นเรื่องจริง และได้ประสานไปยังบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีในการลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วนะครับ ผู้สื่อข่าวก็รายงานเพิ่มเติมนะครับว่าทางญาติของเด็กตอนนี้ได้ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.กุมภาวาปี ในข้อหาทำร้ายร่างกายแล้ว เนื่องจาก
ว่าลูกครูหรือว่าผู้ชายเสื้อแดงทำเกินกว่าเหตุ
แล้วก็ทางญาติของเด็กยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าแล้วก็เป็นที่มาของเรื่องนี้นะครับ